ช่วงนี้ขอพาไปดูเส้นทางชีวิตของคุณแท้หน่อย
คุณแท้เนี่ยนะคะเขาเป็นอดีตนักกีฬาวิวแชร์บาสเก็ตบอลทีมชาติไทยนะคุณ
เขาต้องต่อสู้กับอาการเจ็บป่วยของตัวเอง
เรื่องราวของคุณแท้เนี่ยจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ
ตอนปีสี่สิบสี่ครับ

แล้วก็ทำให้กระดูกสลังขาดออกจากกัน
ทำให้เดินไม่ได้ต้องให้แม่มาดูแลครับ
ก็ตอนนั้นครับแม่เขามีร้านของเขานะครับ

เพราะว่าตอนนั้นยังลุกนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ให้แม่มาเช็ดตัวอาบน้ำ

จนสามปีเราถึงจะติดทีมชาติ

เป็นความหวังความฝันของเราด้วย

ความฝันสูงสุดก็คือการรับใช้ชาติ

ได้เหรียญซีเกม สามถึงสี่ ครั้งครับ
แล้วก็ได้ที่สี่เอเชียนเกมครั้งหนึ่ง
แล้วก็ที่ห้าโอเชียเนีย
แล้วมันภูมิใจภูมิใจอะครับ ติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะ
ก่อนหน้านั้นเราเราปวดขามากครับ

เราก็ฟุบเหมือนว่าร่างกายเราไม่ไหวแล้วครับ
น้องก็เลยพาไปส่งที่การกีฬาเขาจะมีหมอ
หมอเขาก็เลยโทรเรียกรถพยาบาล

เป็นไตวายเรื้อรังก็เลยต้องทำการฟอกไต
พอหลังจากป่วยเป็นโรคไตเราก็พยายามหาอาชีพนะครับ
เราชอบทำอาหารญี่ปุ่น

แล้วก็ข้าวคาซิด้ง

แต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เศรษฐกิจมันไม่ดีมากเลย

ตอนโควิดมันเงียบจนเราตกใจ
เราก็เลยเปลี่ยนการขายเป็นแค่เสาร์อาทิตย์
มีพี่แนะนำให้ไปขายขนมปังปิ้งตอนเช้า
ก็พอได้ค่ารถได้ค่ากินในบ้านนะครับ
ได้ค่าน้ำมันรถไปหาหมอได้ค่าใช้จ่าย

ถ้าหักลบแล้วก็กำไรวันละสามร้อยกว่าบาท

สนุกกับชีวิตแล้วก็พยายามหาสิ่งที่เราทำได้
สิ่งที่เราเก่งแล้วก็ทำสิ่งนั้นให้ดี

คนเรามีสองมือสองเท้าแล้วก็หนึ่งใจ

ที่จะทำให้เราเดินต่อไปสู้ต่อไปได้

ต้องพยายามมองหาความเก่งของตัวเองให้ได้ทุกคน
มันมีอยู่แล้วครับคนเรามีทุกคนสู้ๆเลย

ต้องบอกว่าคุณแท้เขาเป็นคนที่มีกำลังใจดีตลอดเวลา

ก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแพ้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
หรือว่าใครที่อยากจะส่งกำลังใจอยากจะอุดหนุนคุณแท้นะคะ

คุณคุณแท้เนี่ยเขาขายข้าวแกงกะหรี่หรือว่าขนมปังปิ้ง
อยู่ที่บ้านเอื้ออาทรรัฐกระบัง๒
ตึก หกสิบเก้า ถนนประชาพัฒนาแขวงทับยาวเขตลาดกระบังนะคะ
หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์โทรไปสอบถามสั่งจองกันก่อนได้เลยนะ ครับ